อำนวยพรอ่อนหวาน

สวัสดีทุกทุกท่าน
หนูอยากมีพรสวรรค์
ที่ถูกใจท่านผู้ฟัง

ฟังอินโทรปุ๊บร้องได้ปั๊บใช้หนี้หมดทันที
สู้หรือหยุดครับ

จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

สวัสดีครับแฟนๆของไทยรัฐทีวีแห่งนี้นะครับ
ช่อง สามสิบสอง ทั่วประเทศเลยนะครับ
วันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันนะครับ

ร้องได้ให้ล้านลูก ทุ่ง สู้ ชีวิต ลูก ทุ่ง สู้ ชีวิต
นะครับก็แจกกันมานานแล้วทีเดียวนะครับ
ให้กับคนที่เป็นนักสู้ชีวิตแล้วก็มีปัญหาเดือดร้อนเรื่องเงินทุนสู้ชีวิตเท่านั้น
ไม่ต้องทำอะไรมากครับแค่มาร้องเพลงไม่ต้องร้องดีไม่ต้องร้องเพราะ
ร้องให้ถูกต้องครบสิบเพลงรับไปเลยหนึ่งล้าน บาท หนึ่ง ล้าน บาท

ค่ะวันนี้ค่ะเราก็ยังอยู่กันกับน้องนิวนะคะแล้วก็คุณแม่นะคะ
โอ้โหต้องบอกเลยค่ะว่าครอบครัวนี้นะคะยากจริงคุณผู้ชมไม่ว่าเรื่องราวชีวิตของตัวเองนะคะ
ซึ่งยากอยู่แล้วคุณแม่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงลูกสี่คน
นิวเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของที่บ้านโดยการเปิดหมวกร้องเพลง
คุณผู้ชมค่ะเรื่องราวเหมือนจะง่ายบนเวทีของเราเมื่อน้องร้องเพลงเป็นนิจกิจอยู่แล้ว
แต่ว่าเรื่องไม่ได้ง่ายอย่างนั้นค่ะอุปสรรคเยอะเหลือเกินค่ะคุณผู้ชม
ชมภาพเรื่องราวชีวิตของน้องนิวกันอีกรอบนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อกนกกร นามสกุลกุลทีค่ะ ชื่อเล่นชื่อนิวอายุ สิบสี่ ปี อยู่อำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ
ที่บ้านหนูอยู่ด้วยกันทั้งหมดหกคนค่ะ แล้วก็แม่ชื่อติ๋มอายุ สี่สิบสาม ปีค่ะ
แม่ป่วยเป็นโรคเกาต์แล้วก็ความดันค่ะ คือแม่เขาจะปวดขาปวดพวกเข่าแล้วก็ตรงข้อเท้าอะค่ะบาง

แล้วก็โรคความดันนี่แม่เขาก็จะเวียนหัวบ่อย
จะมีพี่สาวแล้วก็หนูอะค่ะต้องคอยเฝ้าแม่ด้วย
เผื่อแม่เขาเป็นลมอะไรอย่างนี้ค่ะเขาจะเป็นบ่อยมาก
ชีวิตของหนูพ่อกับแม่แยกทางกันตั้งแต่หนูอายุแปดเดือนค่ะ
แม่ก็เลยต้องส่งเสียลูกส่งลูกเรียนทั้งหมดสี่คนค่ะ
ตอนนั้นลำบากมากค่ะเพราะว่าแม่ทำงานคนเดียว
แล้วก็ลูกเรียนตั้งสี่คนค่ะ
น้องนิวเป็นคนมีความรับผิดชอบสูง
เป็นเด็กที่รักครอบครัวมาก เป็นเด็กน่ารัก เป็นเด็กเรียนเก่ง
มีอยู่วันหนึ่งมีคนมาบอกว่า มีพื้นที่ว่างเปล่าอยู่ที่ข้างๆบ้าน
เจ้าของเขาบอกว่าให้แม่ทำอะไรก็ได้ ดูแลที่เขาไปด้วย
ไปกู้เงินที่ชุมชนมาสี่หมื่นมาลงทุนปลูกมะลิ หนึ่งพัน ต้น
ปลูกได้สักประมาณสี่ปีค่ะ
เจ้าของเขาก็บอกว่าให้เคลียร์พื้นที่ให้เขาหน่อย
เพราะว่าเขาได้ขายที่ตรงนี้แล้วภายในหนึ่งเดือนค่ะ
ให้ถอนต้นมะลิแล้วเคลียร์พื้นที่เขาที่
เพราะนั้นก็รู้สึกแย่มากเลยรู้สึกเหมือนกับว่าถอนส่วนหนึ่งของจิตใจเราออกไปด้วยอะค่ะ
แล้ววินาทีที่ต้องดึงออกจากผืนดินล่ะคะคุณแม่
มันเป็นวินาทีที่ทรมานใจมาก เหมือนเราฆ่าสิ่งที่เรารักอะ

อย่าว่าแต่น้ำตาไหลเลยค่ะ
มันเหมือนใจพังไปเลยในขณะที่ถอนอะ

เราบอกเขาว่าเราขอโทษนะ
เราพูดกับเขาถึงว่าเราอาจจะไม่มีบุญพอที่จะได้ปลูกเขามา

ถ้าคนไม่เคยปลูกถ้าคนไม่เคยมีความ สัมพันธ์กับสิ่งใดคนนั้นจะไม่รู้

คนนั้นจะเข้าใจในสิ่งที่แม่พูด ครับ
นิวณตอนนั้นช่วงเวลานั้นนิวปลอบใจคุณแม่ว่าไงบ้างคะลูก
ก็บอกแม่ว่าแม่ไม่ต้องเสียใจ
เสียใจได้แต่ว่าอย่าท้อ
คือหนูหนูก็มีความสามารถในการร้องเพลง
หนูก็จะใช้ความสามารถช่วยแม่ให้มากที่สุดค่ะ
จุดเปลี่ยนในชีวิตนิวก็คือเริ่มต้นจากที่คุณแม่ดึงมะลิออกจากดินนี่แหละ
ก็เลยทำให้นิวต้องมาเปิดหมวกใช่ไหม

ด้วยอุปสรรคที่เราปวดตรงนี้เห็นบอกว่ามีเวทีหนึ่ง
นิวขึ้นไปร้องเพื่ออยากจะได้เงินรางวัล
แต่ว่ามันเจ็บเหลือเกินวันนั้นเกิดอะไรขึ้นลูก
พอร้องไปร้องมาด้วยความที่เราซ้อมมาหนักมาก
ใช่ค่ะแล้วหนูก็เลย ร้องไม่จบเพลงค่ะ
เราเจ็บตรงนั้นเราเจ็บมากเจ็บทั้ง สิ่งที่เราเป็น
แล้วก็เจ็บทั้งใจว่าเราทำไม่ได้
นยังตั้งใจจำไม่ว่าสิ่งที่เธอเคยทำ จะทำฉันใจสลาย น้องนิว ร้อง ร้องได้ครับ

วันนี้ก็มาเป็นนักสู้ชีวิตนะครับในรายการของเรา
ต่อจากคราวที่แล้วใครที่เป็นแฟนน้องนิวนะครับ

พบกับน้องนิวสาวน้อยผู้ต้องต่อสู้กับความจน
และต้องทนอยู่กับความเจ็บปวดบนใบหน้าครับ

ก็ขอต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
น้องนิวคนนี้ก็หลายท่านก็คงจะจำหน้าจำตากันได้
เพราะเธออยู่กับเราหลายวันแล้วนะฮะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้วนะ
คงความกดดันและความตื่นเต้นอยู่ไหมเอ่ย

อาจจะมีลดบ้างแต่ว่านิดเดียวค่ะ

น้องนิวนี่เป็นลูกคนสุดท้อง

ทำงานไปด้วยช่วยคุณแม่ไปด้วย
เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเป็นกำลังให้คุณแม่ได้เป็นอย่างดี

เห็นบอกการเรียนก็ไม่ได้ลดหย่อนไปกว่ากันเลย
บอกการเรียนก็ถือว่าเป็นนักเรียนที่เรียนเก่งมาก

ทั้งที่มีกิจกรรมมีภาระ

ทั้งในโรงเรียนแล้วก็นอกโรงเรียนด้วย
ชอบเรียนภาษาไทยค่ะ

ก็ภาษาไทยนี่ก็เป็นภาษาบ้านเราแต่ว่ามันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นที่ลึกกว่านั้นนะคะ
เป็นภาษาแม่ภาษาที่เรากำเนิดมาเราก็พูดภาษานี้
แต่จริงแล้วมันมีความสลับซับซ้อนและสละสลวยมากภาษาไทย
เราชอบภาษาไทย มีอะไรอีกในภาษาไทยที่เราชอบ ชอบ
ชอบกรอแล้วก็ขับเสพาค่ะ

งั้นก็ต้องให้ขับเสพาโชว์สักนิดนึง
ไหนลองขับให้แฟนรายการเราฟังหน่อยสักท่อนหนึ่งหรือสองท่อนก็ได้ครับเชิญครับ
แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์

ลึกล้ำเหลือกำหนด
ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวโลดเนิ
ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งใน น้ำใจ คนหนึ่ง
กรอนที่สมัยอาเด็กอาก็ต้องเรียน
อันนี้ของสุนทรผู้ซึ่งเป็นศิลปินของบ้านเราจังหวัด
ก็คือสามารถหลบสูงหลบต่ำก็ได้แล้วแต่ศิลปะของคนที่ขับเสพา
ถูกไหมฮะ ขับเสพาก็เลิศแล้วเห็นบอกว่ามีงานพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่นอกเหนือจากการร้องเพลงเปิดหมวก

ใช่ค่ะรับงานรำแก้บนค่ะ
ก็คือไปรับงานด้วยตรงนี้ใครบนอะไรไว้ก็คือสามารถมาติดต่อนิวได้
ก็เดี๋ยวให้นิวลองลำแก้บนให้เป๊กดูสักนิดนึง
อำนวยพรอ่อนหวาน
เอิงเอิงเอิงเอิ
ประสานศัพท์
รองรับ
บรรเลงเอิงเอิงเอิงเอ
เพลง ผสม เอิงเอย
ทั้งรายรำงามตา เอิง
งเง
ชม

อารมณ์ลื่น
ง
ปกติรำแล้วเราไม่ต้องร้องใช่ไหม

เพราะว่าเสียงแบบนี้คือต้องสูงอะไทยเดิมอะนะคะ

ได้ถ้าใครอยู่ในระแวกจังหวัดระยองหรือใกล้เคียงจังหวัดตราดจังหวัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อยากจะติดต่องานน้องนิวขับเสพาลำแก้บนหรือไปร้องเพลงโชว์ได้ที่ไหน
ได้ทางเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ ค่ะ

ก็ทางเฟซบุ๊กน้องนิวกระหนกกรค่ะ

ใครอยากติดต่องานนะก็ติดต่องานกับน้องนิวได้นะคะ
ขับเสพาก็ได้รำก็ได้

หนูขอเวลา ที่มี

หนูอยากมีพร

ที่ถูกใจท่าน

นายคนไม่ได้

อาชีพที่ไร้

หนูเลยหัดร้อง

พึ่งวัฒนธรรม

ได้โปรดอภัย

ถวายชีวิต

อาจดัง

โอ้โหก็เรียกว่ารอบตัว

รอบตัวทุกอย่างที่เป็นเรื่องของการเปล่งเสียง

วินาทีของเขาเขาใช้คุ้มค่ามากคุณแม่
เขาศึกษาและฝึกฝนคุณแม่สอนลูกยังไงคะ

คุณงามความดีที่เราได้รับมาแล้วเราก็

ที่เขาคิดว่าเขาดีแล้วก็ทำให้ดีที่สุด

ยากจังเลยที่จะไปในทิศทางที่ดี

ยากมากค่ะการที่จะดีเนี่ยบางที
เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหนทางที่จะไป

ลูกคุณแม่คือเดินมา
หนทางที่ดีมากคุณแม่มีอะไรอยากจะบอก

คุณภาพของของประเทศเรา
ทรัพยากรที่ดีในอนาคตคุณแม่

เรามีเวลาให้ลูกมากไหม

อย่าโทษลูกให้ถามตัวเองว่า

ตัวเองทำผิดให้ลูกดูหรือเปล่า

แล้วอะไรมาทำให้ลูกของเราทำผิด

ก็ว่าคนเป็นแม่ก็คือตัวอย่างที่ดีของลูก

ของตัวอย่างดีในสังคม

ในสังคมของเราก็ยังมีอะไรแบบนี้
ในยุคที่สังคมมัน

ปิ้นป้อนเอาเปรียบซึ่งกันและกัน

ร้องได้ปั๊บใช้หนี้หมดทันที

อยากให้คุณแม่อวยพรน้องสักนิดนึงคุณแม่

ก็ขอให้น้องนิวโชคดีนะลูกนะ

และเพลงที่จะร้องต่อไปนี้

หมื่นบาทเพราะฉะนั้นเพลงนี้เป็นเพลงที่สามารถ

สำคัญมากและอีกเพลงเดียวก็จะเป็นเพลงเป้าหมาย

อินโทรเพลงที่ห้ามาเลยครับ
โอ้โหนิ้วถึงก็สายหัวเลยครับ
โอ้โหนิ้วถึงก็สายหัวเลยครับ
เพลงนี้นะครับบอกได้เลยว่าโจ๊ะเหลือเกิน
โอ้โหนิวถึงก็สายหัวเลยค่ะ
เพลงนี้นะฮะบอกได้เลยว่าโจ๊ะเหลือเกิน
เกินขึ้นมาไม่รู้ล่ะเพลงอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าโจ๊ะมาก
นิวคะเป็นไงคะทำไมใส่หัวแล้วดูท้อเหลือเกินลูก
เคยฟังเคยร้องแต่ว่า
ไม่ได้ ไม่ได้จำเลย

นานแล้วด้วยนะเพลงนี้สักระยะหนึ่งแล้วด้วยนะคะ

จะไปต่อหรือจะยังไงอยู่ที่คำตอบนี้นะเท่านั้นครับสู้หรือหยุด
อยากคุยกับคุณแม่ไหม ไปคุยกับคุณแม่ได้พี่เป๊กอนุญาต
แต่ถ้าได้

แต่ถ้าบอกว่าสู้ ก็ต้องเสี่ยง ตัวช่วยยังมีนะ สี่แผ่นเอาละครับ ฟังอินโทรไปแล้วน้องนิวเพลงนี้ เพลงที่ห้า แปดหมื่นบาทตกลงนิว สู้หรือหยุดครับ ค่ะ มาต้องตัดสินใจแล้ว
ก็น่าจะมีงานการเข้ามาอีกนะครับ

เราก็ไม่อยากพูดว่าคนดูเยอะมากทั่วประเทศ

แต่ก็เยอะจริงไปไหนมาไหนนะ
ก็คิดว่าก็น่าจะมีคนมาใช้บริการน้องนิว
แถบจังหวัดระยองนะ

ช่วงนี้น่าจะได้มีโอกาสดูทีวีกัน

ว่าจริงแล้วชีวิตไม่ว่าอายุเท่าไหร่
คุณก็เริ่มสู้ได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ
ครับวันนี้รายการของเราต้องขอขอบคุณนะครับ

ตัวเล็กของเราน้องนิวแล้วก็คุณแม่ติ๋มมากเลยนะครับ

เราเจ็บหน้าเจ็บมากแต่ว่าเราก็ต้องร้อง
เพราะว่าถ้าเราไม่ร้องเราก็ไม่ได้เงินค่ะ

เงินทุกบาทมันมีค่านะคะ
แต่ว่าถ้าจะวัดกับความเจ็บปวดของเราที่ว่า
รู้สึกเห็นลูกเจ็บปวดเนี่ย

ชีวิตจริงของคนมันยิ่งกว่าในละคร
แต่ว่ามันก็ต้องสู้ไง

แต่ว่าเรามีกำลังใจจากลูก

จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดในทุกเรื่อง
ทั้งการทำงานเพื่อที่จะมาเลี้ยงดูครอบครัว

ก็ทั้งการเรียนก็จะไม่ทิ้ง
วันนี้รู้สึกดีใจมากค่ะ
ที่ได้นำเงินกลับไปให้แม่
หนูก็จะนำเงินก้อนนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุด
ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะคะ

ในแต่ละวันก็จะมีหน้าที่ของการขับรถทั่วกรุงเทพเลย
สาเหตุที่ตัวผมเองต้องทำงานหนัก
เพราะว่ามาจากแม่ผมท่านป่วยนะครับ

อีกอย่างหนึ่งคือท่านไม่มีเรื่องของบัตรประชาชน
ค่าใช้จ่ายต่างๆก็คือจำเป็นจะต้องจ่ายเองทุกอย่าง

ดีที่หนึ่งนะลูกเด็กๆก็ไม่เคยคิดหรอก

จนโควิดเข้ามาบริษัทของผมที่ผมทำงานอยู่ก็โดนสั่งปิด
สิ่งเดียวที่ตัวผมเองที่จะทำได้เพื่อที่จะเอาตัวรอดก็คือต้องประหยัดเท่านั้นครับ